มาดูเรื่องราวในวงการทีวีดิจิทัลกันหน่อยนะฮะ
อย่างที่เราทราบกันดีว่าช่วงที่ผ่านมาโอ้โหวิกฤตเหลือเกิน

สื่อใหญ่ช่องใหญ่ก็ปลดพนักงานกันอุ้ยหลายคนนี่

ลอยเตอร์ต่างประเทศเองก็ปลดเป็นพัน
เตอร์ปลดเป็นพันคนน่าตกใจกว่า
นะฮะตอนนี้ผู้ประกอบการยังรอดูแนวทางของกสทชอยู่นะครับ

ซึ่งคาดว่าจะนำเงินในการประมูลช่วงต้นปี สองพันห้า
มาช่วยในอุตสาหกรรมนี้ทำให้มันดีขึ้นนะครับ
เปิดเผยว่าในการประชุมร่วมกับผู้ประกอบการดิจิทัล

และก็สามารถนำเงินมาช่วยผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลในต้นปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งคาดว่าจะช่วยเรื่องของการใช้งบประมาณอยู่ที่ สองหมื่น ล้าน
เพื่อให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับ
สิ่งที่เรากำลังจะทำคือเรากำลังไปเอาทรัพยากรหรือคลื่นความถี่ที่ทีวีได้รับการจัดสรรอยู่เนี่ยมาจัดสรรเพื่อกิจกรรม
นะครับแล้วก็มีค่าตอบแทนสำหรับคนที่เป็นเจ้าของคลื่นความถี่อยู่เดิม
แต่ว่าจุดประสงค์หลักลำดับที่หนึ่งไม่ใช่การช่วยเหลือนะครับเพราะแต่ว่าผลในทางทางอ้อมเนี่ยมันกลับไปช่วยเหลือ
มันเป็นสิ่งเดียวกันแต่ว่าอยากที่จะให้มองแยกแยกส่วนกัน
โดยกลางเดือนนี้จะมีการนัดประชุมกันกับผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลด้วย
แล้วก็ผู้ประกอบการโครงข่ายครั้งที่สอง
เพื่อสรุปรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้ง
และกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์
แต่การประกอบกิจการโทรทัศน์เป็นการดำเนินธุรกิจระยะยาว
ประกอบกับมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ก็ทำให้ผู้ประกอบการนั้นประสบปัญหานะครับ
นายชาคริต ดิเรกวัฒนชัย หัวหน้าคณะผู้บริหารสายกิจการองค์กร บริษัท บี ซี เวิลด์
มองว่ามาตรการช่วยเหลือของกสทชยังไม่ชัดเจนจึงต้องดูวิธีการดำเนินการอีกครั้ง
แต่เห็นความตั้งใจในการจะช่วยเหลือแล้วก็ดีใจที่กสทชนั้นหามาตรการช่วยเหลือ
ส่วนกรณีที่ช่องสามจะคืนช่องหรือไม่นั้นตอนนี้เร็วเกินไปที่จะพิจารณาครับ
พร้อมบอกด้วยว่าตอนนี้ธุรกิจทีวีดิจิทัลนั้นมีการแข่งขันสูง แต่ทางช่องนั้นก็เต็มที่แล้ว
เพื่อให้ฝ่าฟันต่อไปได้ และยังคงมุ่งมั่นทำเต็มที่เพื่อผู้ชมทุกคนต่อไปนะครับ
ถือว่าเป็นการนำทรัพย์สมบัติของทีวีดิจิทัลมาใช้ประโยชน์ชดเชยให้ในสิ่งที่ทีวีดิจิทัลนั้นต้องเสียไป
ปัญหาสำคัญของเรื่องนี้อยู่ที่โครงข่าย การชดเชยของช่องอยู่บนพื้นฐานของโครงข่าย
ถ้าสามารถทำได้โครงข่ายก็มีกระบวนการเยียวยาแล้วก็รายละเอียดที่ชัดเจน
ต้นทุนที่ทีวีดิจิทัลนั้นจะต้องเสียค่าเช่าโครงข่ายก็ลดลง ก็ส่งผลให้การดำเนินธุรกิจนั้น
อยู่ต่อไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ